เอาล่ะคุณผู้ชมไปกันต่อยังไม่หยุดแค่นี้
อะไรดีนะพาไปเลี้ยงแมงดา
พูดถึงแมงดา ที่เป็นสัตว์เนาะ โอเคโอเค ที่มันเป็นแมงดา ไม่ใช่เป็นบุคคลที่ถูกเรียกว่าแมงดา
นะฮะ ราชสีมา อยู่บนต้นไม้เหรอคะ
เขาก็ต้องไปแบบแทงแบบนี้

ชาวบ้านที่บ้านลำเพียกนะฮะที่ตำบลลำเพียกอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา
เขาก็ตะเวนออกไปหาแมงดาเขาเรียกว่าแมงดาโคกนะฮะ

แมงดาโคกเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าต้องใช้ถุงตะข่ายผูกปลายไม้ไผ่
ลำยาวแล้วก็ไปสอยแมงดาโคกเนี่ย
คือแมงดาโคกเนี่ยนะมันรวมตัวกันแล้วเกาะอยู่บนยอดไม้น้องมิ้น

สูงเลยอยู่บนยอดไม้เออ

คือที่เขาไปจับเนี่ยทั้งเอาไปกินเอง

แมงดาโคกหรือว่าแมงแคงเนี่ยนะฮะ
เป็นแมงขนาดเล็กลักษณะคล้ายกับแมงดานา

ชาวอีสานนิยมทำไปกินเป็นอาหารกันเนี่ย
ไปคลุกไปคั่วแบบนี้ก็กินได้

เมื่อได้แมงดาโคกมาเพียงพอแล้ว

นำไปคั่วนำไปทำน้ำพริกแมงดงแมงดากันไป

แมงดาโคกทอดนะครับ
นำไปคั่วคลุกเกลือปรุงรสให้มันอร่อย
ให้มันหอมหรือจะทำน้ำพริกแมงดาโคกก็ได้
เพราะว่าได้กลิ่นหอมเหมือนกับน้ำพริกแมงดานางเหมือนกัน

ชาวบ้านที่นี่นะเขาออกไปหาแมงดาโคกได้

ราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท
สร้างรายได้เสริมให้กับชาวบ้าน

ก็ต้องเล็งดีนะว่าแบบมันอยู่ยอดไหน
แล้วก็พยายามแบบว่า แล้วก็ไปแบบ

แต่มันก็คงไม่ได้มีทุกที่นะมันก็ต้องมีแบบในพื้นที่ท้องถิ่นเท่านั้นนะครับตามหัวไล่ไปนาจะอยู่บนยอดไม้ยอดต้นไม้ข้างบน